เวลาเราขับรถไปเนี่ยไปผิดทาง
เราก็ต้องไปต่อเพื่อที่จะหาทางกลับรถ

คนที่ตามมาก็ยุ่งเลยสิคะ
มันเป็นแบบนี้ ตรงนั้นเป็นทางโค้งด้วยแล้วรถมันก็ไปทางเดียวแล้วมอเตอร์เวย์รถมันก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคะจะมีระยะห่างของรถแต่ละคันด้วยแต่ปรากฏว่ารถคันนี้เขาหลงทางแล้วเขาก็หยุดอย่างเงี้ยค่ะ แล้วถอยอะคือจะถอยถอยถอยกลับรถอะ อืมอ่าโอ้โห
อ่า คือต้องบอกว่าคนจะไปสุวรรณภูมิ มันก็เลยเกิดแบบนี้ขึ้น
ถ้าไม่ใช่พวกลูกเรือก็ไม่ได้ไปบ่อยหรอก

ค่ะแต่ว่ามันก็เป็นเส้นทางที่คนก็ใช้กันพอสมควรนะคะ
แต่จริงแล้วหลายคนเขาก็บอกว่าคือถ้าสมมุติว่าหลงหลงทาง

ต้องไปหาทางเอาข้างหน้ามันไม่ใช่ทางที่จะสามารถถอย

บอกหยุดรถแล้วก็ถอยจะกลับแบบนี้เลยเหรอ

เหตุขึ้นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นระหว่างเดินทางคุณผู้ชมก็ต้องระมัดระวังด้วยค่ะ ครับ